ช่วงแม่สายมูวันนี้ใครที่กำลังรอฟังหมอวังเปิดไพ่ทำนาย
ว่าคนเกิดวันไหนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่หล่นทับ
ขอให้อดใจรอกันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ของแต่ละวันกันก่อนค่ะ
เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ไพ่ใบนี้เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของงานบอกเลยว่าสัปดาห์นี้งานนี่นะ
ทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็เซ็งนิดนึงอะ
มันอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของรายละเอียดงานหรือว่าเรื่องของผู้คน
บรรยากาศรอบข้างก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ
มีฝืดๆอยู่เหมือนกันนะงานนี้นะคะเงินมันอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห
มันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่คล่องแต่เรื่องจ่ายแต่เรื่องได้เนี่ย
ไม่ค่อยคล่อง ส่วนในเรื่องความรักค่ะ
ช่วงนี้แหมแทบจะสิงสิงได้สิงแล้วนะจ๊ะ
คนมีแฟนมีความรักเนี่ยมีเหตุให้ต้องไปไหนมาไหน
ตัวตามติดกันตลอดเวลาอะไรแบบนี้ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานช่วงนี้ถ้าคุณทำงานแบบมีลูกน้อง
มีบริวารปวดหัวเลยเอาจริงปวดหัวมาก
ลูกน้องบริวารทำเรื่องปวดหัวตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของด้านการเงินนะคะ
การเงินช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเงินของคุณเนี่ย
จะมาจากในเรื่องของการติดต่อการงาน ผลงาน อาชีพตำแหน่ง
แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องเสี่ยงๆอาจจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของด้านความรักค่ะ
นี่ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะบอกเลยว่าดูดีอะนะ
คือถ้าสมมติว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยหรือมีความรักดีอยู่แล้วนะ
บอกเลยว่าของขวัญจ้ะเป็นตัวเพิ่มสกอร์ความรัก
ทำให้สเกลความรักนั้นสูงขึ้นแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ

มันหมายถึงมันมีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยของคนวันพุธเนี่ย
สัปดาห์นี้อาจจะดูแบบทรงๆนิดนึงคืออาจจะไม่ถึงกับดีมาก
แต่ก็ไม่ได้แย่จนถึงไปไม่รอด แต่พูดง่ายๆว่าต้องมีการควบคุม
ในเรื่องของระบบการเงินตัวเองอย่างจริงจังนะ แล้วคุณจะผ่านไปได้แน่นอน
ส่วนในเรื่องความรักนะคะถ้าใครก็ตามที่เกิดวันพุธแล้วกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยนะ
อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องความลับมันจะเป็นปัญหาความรักของคุณ
เพราะฉะนั้นอย่ามีความลับ คนวันพฤหัสเนี่ย
เรื่องงานของคุณสัปดาห์นี้มีปัญหาให้แก้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะ
มีเรื่องที่ต้องแก้ไขงานบางอย่างมันไม่ได้ราบรื่นหรือว่ามันไม่ได้ถูกต้องเสมอไป
ส่วนในเรื่องการเงินค่ะ การเงินช่วงสัปดาห์นี้ยังคงหมุนไปได้เรื่อยๆ
เหตุผลของการเสียเงินส่วนใหญ่มาจากคนใกล้ตัวครอบครัวแล้วก็บริวารลูกหลานนั่นเอง
ส่วนเรื่องความรักนี่จ้า ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ
มันก็จะมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง รักกันก็เพราะเงิน
โกรธกันทะเลาะกันก็เพราะเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นอย่าให้เงินมาเป็นปัจจัยของความรัก
แยกแยะให้มันชัดเจนนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีมาก
งานของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะสำเร็จและโดดเด่นด้วยดี
ส่วนในเรื่องของด้านการเงินค่ะ การเงินของคุณนั้นยังคงสามารถจัดการทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายได้อย่างสบายๆ
คือการเงินนี่บอกเลยว่าไปได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลเรื่องเก็บอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คิดแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อน
ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้เขาบอกว่าคุณควรที่จะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะคะ เช่น
คือบางทีเวลาคนที่มันเป็นแฟนกันเนี่ยนะมันจะไม่ค่อยระวังเรื่องคำพูด เรื่องสีหน้าเรื่องอารมณ์
เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ความรักของคุณคือแค่ให้ระวังเรื่องของคำพูดและอารมณ์ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะจะพูดถึงในเรื่องของด้านการงาน
การงานของคุณจะได้ดี เพราะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเอง
ผู้หลักผู้ใหญ่นายหัวหน้าจะให้การช่วยเหลือเอ็นดูเมตตา
หรือกำลังอยู่ในช่วงของการถูกประเมินผลงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ speed เข้าไว้นะจ๊ะ
การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าค่อนข้างหนักเหนื่อยพอสมควรเลยนะคะ
การเงินของคุณเนี่ยอาจจะไปเจอปัญหาที่มันแบบเฮ้ยเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คิดเอาไว้
ไม่ได้เตรียมเอาไว้ของเสียของพังของหายของชำรุด มันก็เลยเป็นเหตุของการต้องเสียต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่นั่นเอง
ส่วนในเรื่องความรักค่ะ ความรักถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีเลย เพราะถือว่าเป็นลักษณะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งคู่มิตร
และมีข่าวดีสำหรับคนโสดด้วยนะ ถ้าเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักใครบางคนจากกลุ่มเพื่อนฝูงคนสนิทนั่นเองค่ะ
คนวันอาทิตย์เนี่ยมาดูเรื่องการงานของคุณให้ระวังระวังอะไร ระวังปัญหามาจากคนใกล้ตัว
ใกล้ชิดคนสนิทหรือคนที่ต้องทำงานด้วยกันเนี่ยอาจจะนำปัญหาในเรื่องงานและเป็นอุปสรรคในการทำงานให้กับคุณด้วยนะคะ
ในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องการเงินค่ะแม่ขึ้นภาพมาขนาดนี้ไม่ต้องสืบเลยนะจ๊ะ
ร้อนเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องเงิน ทุกอย่างเร่งรีบไปหมดค่าใช้จ่ายบาดังประดา
เงินที่เข้ามาดันช้าแต่เงินที่เสียออกทุกวัน และเรื่องความรัก
ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะเขาบอกว่าความรักของคุณช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องขุ่นมัว
หรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะอันเนื่องมาจากว่าอาจจะมาจากความเครียด
ต่างคนต่างมีภาระมีหน้าที่มีการงานก็เลยจะทำให้ความรักของคุณนั้นดูจืดจาง
แล้วก็ไม่ค่อย happy เท่าที่ควรค่ะ คราวนี้มาดูค่ะ มาดูลำดับของโชคใหญ่บ้าง

ศุกร์นั่นเองมีเกณฑ์ที่ได้โชคใหญ่หล่นทับรองลงมาก็คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
และสุดท้ายท้ายสุดคือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่เห็นไหมได้แต่โชคได้แต่เรื่องดีๆ
เพราะฉะนั้น สาม วันนี้มีเกณฑ์โชคใหญ่หล่นทับ